บริเวณชายทะเลหัวสะพานสนามชัยที่จังหวัดสงขลา
มีเด็กแปดคนไปเล่นน้ำ
แต่ปรากฏว่ามีเด็กสองคนถูกคลื่นซัด

เด็กคนนึงนะคุณพ่อรีบว่ายน้ำลงไปช่วย

ถูกคลื่นซัดจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อของเด็กอีกคน
ที่ก่อนหน้านี้ลงไปช่วยเหลือลูกชายตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะ

แต่ปรากฏผู้เป็นพ่อคนนี้ก็ถูกน้ำซัดไปเสียชีวิตด้วยเหมือนกัน

กลายเป็นเหตุสลดใจนะฮะเสียชีวิตสองศพนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หัวสะพานสนามชัยหมู่สามตำบลสนามชัย

ก็มีผู้บันทึกภาพขณะที่ชาวบ้านกำลังช่วยชีวิตของนายสุรพล
วุ่นกลิ่นหอมอายุ ห้าสิบสี่ ปีที่จมน้ำให้ฟื้นกลับคืนมา
หลังจากก่อนหน้านี้นายสุรพลพาลูกชาย
คือเด็กชายรัตนพลวุ่นกลิ่นหอมอายุสิบขวบ
แล้วก็เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกชายตัวเองรวมแปดคนเนี่ย
นั่งรถสำล้อพ่วงไปเล่นน้ำทะเลในช่วงปิดเทอมครับ
ระหว่างที่ลงเล่นน้ำนะเด็กชายสองคนถูกคลื่นแรง
ดูดลงไปในทะเลจนจมน้ำ
ส่วนเด็กที่เหลืออีกหกคนสามารถที่จะวิ่งขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็รีบมาตะโกนร้องขอให้ผู้ใหญ่ที่อยู่บริเวณนั้นช่วยเหลือนะครับ
โดยชาวบ้านได้ลงไปช่วยเหลือขึ้นมา
โดยเฉพาะนายสุรพลวุ่นกลิ่นหอม
รีบลงไปช่วยเหลือลูกชายของตัวเองก็คือเด็กชายรัตนพล
พอขึ้นมาได้แล้วเด็กชายรัตนพลก็อยู่ในสภาพที่หมดสติ
ชาวบ้านก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อเร่งช่วยชีวิตเท่าที่พอจะทำได้
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสถิงพระนะครับ
แต่ว่านายสุรพลก็ต้องรีบลงไปช่วยเหลือเด็กอีกคนหนึ่ง
ซึ่งปรากฏว่าเด็กคนนั้นถูกคลื่นซัดออกนอกชายฝั่งไปไกลแล้วนะฮะ
ส่วนตัวนายสุรพลเองก็หมดแรง
แล้วก็จมน้ำไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านด้วยนะครับ

ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมจากเด็กครับ

อยู่ในน้ำเลยไม่รู้จะทำปืนแล้วนึกว่าเรือลุง

ตายตาย
นะครับเป็นเหตุน่าสลดใจจริงครับ
เด็กก็ร้องไห้ด้วยความตกอกตกใจนะครับ

ที่ยังอยู่ในน้ำก็คือเด็กชายภูมิจันทรรักษ์อายุสิบขวบนะครับ
ศูนย์หายไปในทะเลไม่สามารถช่วยขึ้นมาได้
แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามนำเรือออกค้นหาต่อเนื่อง
แต่เมื่อวานไม่พบร่าง
ดึกจนดื่นก็ไม่พบร่างนะครับ
ส่วนนายสุรพลก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ล่าสุดได้รับรายงานมาว่าเมื่อเวลาตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
พบศพของเด็กชายภูมิจันทรรักษ์แล้ว
ถูกคลื่นซัดไปเกยฝั่งห่างจากจุดที่ลงเล่นน้ำประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงที่นายสุรพลพาเด็กไปเล่นน้ำในทะเล
ชาวประมงพื้นบ้านบริเวณเกิดเหตุก็ได้เตือนแล้วนะ
ห้ามปรามแล้วเพราะว่าคลื่นมันแรง
แต่เด็กกลุ่มนี้ก็ยังลงไปเล่นน้ำทะเลบริเวณชายฝั่ง
กระทั่งเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้นนะครับ
ก็สุดท้ายนายสุรพลเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเด็กชายรัตนพลที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้นะครับ
อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ